ช่วงหน้าหนาวทุกปีวงหมอลำเขาก็เริ่มเดินสายในการจัดการแสดงนะครับ
ชาวบ้านหลายคนก็ชอบนะวงหมอลำมาก็สนุกสนานคึกคักมอบความสุขกันดี
แต่ว่าบางคนก็ไม่ชอบตรงที่ว่าโอ้โหเวทีจัดใหญ่จัดโตและเสียงดังมาก

คุณผู้ชมฮะเวทีหมอลำถ้าจะลำกันให้ดีนะต้องลำกันถึงเช้าฮะ
กลางคืนไม่ได้หลับได้นอนเลยตีสองตีสามตีสี่ยังเสียงดังอยู่เลย

พื้นที่หมู่สี่ตำบลพยอมอำเภอวังน้อย

สถานที่จัดงานก็อยู่กลางทุ่งนานะฮะ
เสียงมันก็เลยดังกังวานไปนะฮะ
เราก็เห็นสิบพฤศจิกายนใช่ไหมที่จัดกันนะครับ
พอออกมาเป็นข่าวทางประหลัดอำเภอตรวจสอบพบว่า
เวทีหมอลำตรงนี้ผู้จัดงานไม่มีการขออนุญาตในการใช้เสียง
ก็เลยมีการสั่งปรับผู้จัดงานผู้จัดคอนเสิร์ตผู้จัดหมอลำไปแล้ว
ขณะเดียวกันภูมิกับการสพวังน้อยได้เชิญเจ้าของสารที่มาพูดคุยกันหน่อย
เพราะทุกครั้งที่มีการจัดเวทีตำรวจก็จะได้รับเรื่องร้องเรียนมาโดยตลอด
กำชับให้การจัดงานในทุกครั้งทุกพื้นที่ต้องควบคุมการใช้เสียง
และระยะเวลาในการจัดการแสดงพร้อมติดตั้งเวที
ถ้าเป็นไปได้นะหันไปทิศทางอื่นที่ไม่ใช่ทิศทางของชาวบ้าน
หรือว่าบ้านของชุมชนบ้านชุมชนต่างเนี่ยนะครับ
งั้นเสียงมันจะดังแล้วคุณดูสิแสงส่องขึ้นไปถึงบนท้องฟ้าอะไรแบบนี้นะครับ
ทางหน่วยงานเขาก็ไปจัดการดูแลแล้วนะครับ